แต่เรื่องนี้หัวเราะไม่ออก

เรื่องนี้นะเรื่องที่ปุ้ยจะเล่าเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ใช่ค่ะแล้วมันช็อกมากอะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กอายุสิบสองเท่านั้นคุณผู้ชม
เด็กที่กำลังอนาคตสดใสค่ะ

ก็ไปเค้นถามน้องว่าใครเป็นคนทำ

ลุงตั้มเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดปีเป็นลุงข้างบ้าน
อ้าวแม่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพดงหลวง

ตอนนั้นตำรวจก็มีการแจ้งข้อเก่าหากับลุงตั้มคนนี้
แต่ลุงตั้มปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วต้องมีการไปตรวจ ดี เอ็น เอ ถูกไหมคะ อ่า
รู้ไหมคะว่าผลการตรวจดีเอนเอเด็กในท้องรอบแรก

แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นผู้ต้องหานะ
คราวนี้ตรวจรอบสองพอเด็กคลอดออกมา
รู้ไหมคะว่า ดี เอ็น เอ เด็กเนี่ยไปตรงกับใคร

คือนอกจากดีเอนเอตรวจรอบสอง
ไปตรงกับพ่อแท้ของน้องแล้วเนี่ยนะคะ
รู้ไหมคะว่าแม่ไม่เชื่อว่าพ่อของน้องเป็นคนทำ
คุณผู้ชมทีนี้ลำดับเหตุการณ์อย่างละเอียด

แล้วร่วมคิดพิจารณาไปพร้อมกัน

มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะนะคะ

มันเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลชโนธน้อย

เหตุการณ์มันเกิด ยี่สิบห้า ตุลาคมเมื่อปีที่แล้ว
แม่ของน้องหลังจากที่รู้ว่าลูกเนี่ยท้องค่ะ
ก็เลยพาลูกสาววัยสิบสองขวบ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพดงหลวง

ไปแจ้งความบอกว่านายตั้มลุงข้างบ้านอายุห้าสิบเอ็ดปีเนี่ย
เป็นคนกระทำน้องจนกระทั่งน้องตั้งท้องนะคะ
แล้วสุดท้ายไอ้เหตุการณ์มันก็ดำเนินเรื่อยมาแล้วเห็นไหมคะ
เด็กที่แม่อุ้มอยู่นั่นแหละค่ะ
น้องเพิ่งคลอดออกมาคือยี่สิบตุลาคม
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุแล้ว
ตำรวจทำยังไงต่อเรียกตั้มมาสอบปากคำ

ตั้มหรือว่าลุงตั้มเนี่ยถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แต่ลุงตั้มตอนนั้นปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจก็เลยไม่เป็นไรไปตรวจหน่อย
หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์น่าจะตอบได้

ปรากฏว่าพอไปเทียบเคียงกับเด็กทารก

ต่อมาเดือนมกราคมทางครอบครัวของน้อง
ไปขอความช่วยเหลือกับหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่า
ให้พาครอบครัวไปร้องขอความเป็นธรรม
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารหน่อย
แล้วร้องขอให้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง

ของผู้ที่ถูกกล่าวหาก็คือนายตั้ม

กลายเป็นว่าตำรวจเขามีการขยายผลค่ะ
ไปเอาตัวคนรอบข้างที่อยู่
ใกล้เคียงกับน้องมาตรวจหมดเลย
ไม่เว้นแม้แต่ญาติไม่เว้นแม้แต่คุณพ่อ
ผลออกมาอย่างที่บอกไปตกใจกันทั้งหมู่บ้านเลยค่ะ

ตรงกับพ่อก็ไม่ได้เพราะไม่ได้ตรวจ
แต่รอบสองพอเอาพ่อไปตรวจด้วย
ปรากฏว่าเด็กในท้องของลูกสาวของคุณแม่ค่ะ
ไปตรงกับสามีตัวเอง

ก็คือพ่อของน้องนั่นแหละนะคะ
ทีนี้ทั้งแม่เด็กทั้งญาติเนี่ยโอ้โห

ทีนี้ก็เค้นถามลูกสาวอีกรอบหนึ่ง
ลูกสาวบอกว่าพ่อไม่ได้เป็นคนทำ
ว่าคนที่ข่มขืนน้องก็คือลุงตั้ม

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีต้องลงพื้นที่แล้วล่ะค่ะ
ลงพื้นที่นะคะไปคุยกับคุณแม่ของน้อง

มีนาคมปีที่แล้วช่วงนั้นเธอแล้วก็สามีต้องไปเฝ้าอาการแม่สามีที่โรงพยาบาล
ลูกสาวอยู่ลำพังครับลูกสาวเล่าให้ฟังบอกว่าก็อยู่คนเดียวไม่รู้จะทำอะไร
ก็เลยเดินไปที่ในท้องนา แล้วไปเจอนายตั้มนอนอยู่ที่เถียงนา ครับ
นอนอยู่ที่เถียงนาแล้วนายตั้มบอกให้ลูกสาวไปช่วยถอนหงอกให้
แล้วเดี๋ยวจะให้ค่าจ้างพอถอนเสร็จปุ๊บไม่ได้ให้ค่าจ้างนะคะข่มขืนค่ะ
ข่มขืนจนกระทั่งตุลาคมปีหกสี่ลูกสาวท้องแล้วก็พาไปที่โรงพยาบาล
ไปตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมคือพอเค้นถามก็ลูกสาวยืนยันคำเดิมเหมือนกัน
ออกมายืนยันว่าตรงกับสามีของเธอเนี่ยนะคะสามีเป็นพ่อเป็นพ่อของเด็ก
แม่ก็บอกว่ายังไม่เชื่อนะคะตอนนี้ประสานไปทางกฎหมาย
แล้วเช้าวันนี้จะไปยื่นเรื่องประกันตัวสามีตัวเองนะคะส่วนฝั่งนายตั้มโอ้โห
พอผลตรวจรอบหนึ่งรอบสองไม่ตรงกับเด็กในท้องนะคะก็โล่งอะก็โล่งอะค่ะ
คุณผู้ชมฉะนั้นคุณผู้ชมนายตั้มบอกว่าประเด็นเรื่องของการไปถอนงอก
แล้วก็ไปข่มขืนตัดประเด็นนี้ทิ้งไปเลยเพราะไม่เคยทำแบบนั้นไม่เคยทำแบบนั้น
เคยให้ถอนงอกไหมเคยให้ถอนจริงแต่ตอนนั้นถอนที่บ้านของน้อง
ซึ่งก็มีคนอยู่เยอะมากไม่เคยทำแบบนั้นนะคะ
คือคนมันเข้าใจผิดได้โกหกได้แต่ไอ้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
คุยกันหลายครั้งแล้วว่ามันไม่โกหก